พามาอีกบ้านหนึ่งค่ะวันนี้พิเศษสุดค่ะ
บันเทิงไทยรัฐโดยพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะ
บุกไปหาลูกทุ่งสาวลูกสาวพญานาคนะคะ

คุณแม่เขาต้องแบบระเหตุออกจากบ้านไป ท้ายที่สุดคุณผู้ชมตอนนี้
กินไปแซ่บไปน้ำตาหยดแหมะเลย

ไม่ใช่เผ็ดนะคะมันมีเรื่องราวความซึ้งใจเกิดขึ้นด้วย
คุณผู้ชมมันจะแซ่บซีดขนาดไหนจะเป็นเรื่องอะไร

คือล่าล่าสุดนี้นะคะ ก็ตอนแรกเราก็ว่าเราจะเราจะใจแข็ง

แหละว่าว่าเราจะจะเคลียร์ให้อยู่แล้ว
เขาอะดิ้นลนดิ้นลนเพื่อที่จะจะหาหาเงินมาใช้ตรงเนี้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาดิ้นลน

เขาโดนหลอกบ้างโดนนู่นนี่นั่นบ้างแบบ
แล้วเขาก็เครียดหนูก็ควักเงินออกมา
แสนนึงตับหนึ่งให้เขาไปเลย
แล้วให้เขาไปเคลียร์เลย สันวันแม่นะ
คะ ไม่ว่าลูกของแม่ จะอยาก
เป็นอะไร คิดอะไรทำ
อะไรก็ตาม แม่ก็ขอให้ลูกของแม่สำเร็จสมปรารถนาทุกๆอย่างที่หนูต้องการ เอาละค่ะนะคะ เราก็ได้เห็นภาพประทับใจกันไปนะคะ
แต่ที่สำคัญนะคะโฟกัสส้มตำหน่อยละกัน

เพราะว่าธัญญาเนี่ยเป็นคนแบบทำให้กินเองเลย

คือปกติแม่เข้าครัวแต่ว่าวันนี้พิเศษสุดลูกสาว
ใช่แล้วเห็นไหมคะถ้วยข้างปลาร้าค่ะ

คือต้องหย่อนเข้าไปนะคะแล้วคุณผู้ชมที่ฉันกินเองอร่อยเอง
คือมื้อนั้นกลับบ้านคือแซ่บมากจริงนะคะ
ก็เชื่อว่าวันนี้นะคะเป็นวันหยุดของหลายบ้าน
อาจจะมีหลายครัวหลายบ้านเนี่ยแหละค่ะชวนกันทำกับข้าวทานกันนะคะ
ส้มตำก็อร่อยนะตำบักฮุงก็น้ำพงน้ำพริก

กลับบ้านไปกินข้าวไหมเราแจ๊กกะลินดู อะไรนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้สกรูปวันแม่นะคะไม่สกรูปแบบว่าของกิน
วันนี้แจ๊กกะลีนคุณตื่นเช้ามาเปย์คุณแม่ยังคะ ดิฉันโอนเรียบร้อยแล้วค่ะ

เขาบอกแม่ว่าถ้าแม่ไม่รับโทรศัพท์

ทุกครั้งที่คุณแม่รับโทรศัพท์คือได้เงินจากแจ๊กกะลีน